คุณผู้ชมครับย้อนกลับมาดูที่เรื่องของตัวเลขการใช้จ่ายช่วงปีใหม่กันบ้างครับ
ปีนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคาดว่าจะมีเงินสะพัดไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทครับ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคาดการณ์นะครับว่าช่วงปีใหม่ระหว่าง สามสิบ ธันวาคมปีนี้ถึง สาม มกราคมปีหน้า
จะมีเงินสะพัดมากถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ล้านบาท
มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในไทยจำนวนสองล้านหกแสนคน
เป็นคนไทยประมาณ สองล้านสองแสนห้าหมื่น คน และชาวต่างชาติอีก สามแสนห้าหมื่น คน
เพิ่มขึ้นจากปีก่อนค่อนข้างเยอะครับร้อยละ๓๐
ส่วนหนึ่งมาจากเรื่องของมาตรการลดหย่อนภาษีจากการท่องเที่ยวในประเทศ
รวมทั้งอากาศตอนนี้ค่อนข้างจะเย็นสบายก็เหมาะสมกับการท่องเที่ยวนะครับ
ขณะที่ศูนย์พยากรเศรษฐกิจและธุรกิจของหอการค้าไทยบอกว่า
ผลสำรวจพฤติกรรมการใช้จ่ายช่วงปีใหม่ของไทยเนี่ยคาดกันว่าจะมีเงินสะพัดประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันสิบสี่ ล้านบาท
เป็นการใช้จ่ายกับการท่องเที่ยวในประเทศ ห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท
แล้วก็การใช้จ่ายเพื่อเที่ยวในต่างประเทศ สามหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาทนะครับ
โดยยอดการใช้จ่ายต่อคนเขาประเมินกันมาแบบนี้ว่า หนึ่ง คนเนี่ยจะใช้จ่ายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยยี่สิบหก ล้านบาท
ซึ่งถือว่าต่ำที่สุดในรอบ ห้า ปี เพราะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับ
คาดการณ์ว่าปีใหม่อาจจะไม่คึกคักเท่าไหร่นัก
เพราะประชาชนยังคงระมัดระวังเรื่องของการใช้จ่ายอยู่พอสมควรครับ